ต่อด้วยเรื่องราวความรักกันดีกว่านะคะ
กับไผ่พาทิศค่ะแล้วก็น้ำตาลพิจักษณา
คุณบอกเลยว่าคู่นี้แต่ก่อนเขาฝ่ายชายจะเป็นสายเซอร์ใช่ป่ะ

เข้าป่าไปหายไปนะคะฝ่ายหญิงก็มีง้องอนบ้าง

หวานยิ่งกว่าเดิมค่ะมาเติมความหวานให้กันแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้ขยันเทคแคร์มากเวอร์ด้านสาวน้ำตาลค่ะในฐานะหวานใจนะ
ยอมรับกับเราเลยนะว่าอันนี้จริงพี่ไผ่พาทิตย์นั้นเวอร์ชันนี้ปัจจุบันน่ารักสุดๆเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ไม่ใช่แค่การเอาใจความมุ้งมิ้งเท่านั้นนะคะที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ไลฟ์สไตล์ก็พลิกเหมือนกันค่ะ
น้ำตาลเนี่ยเมาส์ว่าเมื่อก่อนหนุ่มไผ่เขาจะเป็นสายติสเนาะเข้าป่าดงพงไพ่ไม่สนใจโซเชียลเลย
อยู่บ้านเฉยก็มีคอนเทนต์ได้เหมือนกันยอดวิวยอดไลค์ก็สุดปังนะจ๊ะหลักล้านก็ฟาดมาแล้ว
เรียกว่าตอนนี้หนุ่มไผ่เขาเป็นสายคอนเทนต์เต็มตัวแล้วจ้าไปดูค่ะ
คือเขาก็เขาชอบหาคอนเทนต์อะไรมาให้เราเล่นคือเขาก็จะดูดูไปเรื่อย
แต่เขาก็บอกว่าเฮ้ยรู้ไหมว่าแต่ละแอปเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นอะไรหลายอย่างที่เขาแบบไม่เคยเห็น
แล้วคือไผ่พาทิตย์ก่อนคือไผ่พาทิตย์คือคุณไม่ควรที่จะเป็นคนทำคอนเทนต์อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวนี้ก็คือแบบทำคอนเทนต์ ทุกอย่างคือเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะ
คือมันต้องผ่านการคิด แล้วแบบเขาเป็นคนชอบจัดการอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว อ๋อ เป็นคน create ไง มันก็เลยเหมาะกับเขานะคะ แอป TikTok อะคุณผู้ชมแล้วก็
ก็ดูไปด้วยกันก็ดีสุดเลยนะงานนี้ค่ะน้ำตาลยอมรับนะว่าคิดแล้วนะ
เพราะว่าลึกเนี่ยตัวเองก็อยากจะมีลูกแล้วด้วยค่ะเพราะว่าชอบเด็กมากเลย
แต่ว่าเรื่องข่าวดีค่ะสำหรับเธอมองว่าร้อยถึงเวลานั้นให้มันเหมาะสมก่อนแล้วกัน
ใจเราก็คืออยากมีครอบครัวอยากมีเบบีอยากมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่ว่า มันไม่แน่นอนอะมันทุกอย่างมันไม่มั่นคงก็คือไปฝากไข่ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่คือจะมีเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันเขาแบบพร้อมรอมากแต่ตัวของเราเองคือเรายังเป็นแบบเสาหลักของครอบครัวเรา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ นะคะ ก็ต้องรอกันต่อไปเนาะ ค่ะ จ้า ใช่ค่ะอะ